ไปดูกันที่ตรังหน่อยนะคะเพราะว่ามี
ญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งตำรวจตรังบอกว่า

เพราะว่าไปล่ามลูกชายวัยเก้าขวบ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านของ
ผู้เสียหายที่บ้านฉางหลางในตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกา
ตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากที่ได้รับแจ้งมาจากพลเมืองดี
ว่ามีเด็กชายวัยเก้าขวบชื่อว่าน้องต้นข้าว

ถูกพ่อเลี้ยงจับล่ามโซ่
แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนเป็นแผลปวดระบมไปทั้งตัว
พอไปถึงเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชม
แผลเนี่ยบางอันก็เก่าบางอันก็ใหม่
แต่ที่แน่คือมันเต็มตัวน้องไปหมดเลยค่ะ
ตามตัวของน้องต้นข้าวเนี่ยเป็นบาดแผลจากการทุบตี
แขนสองข้างข้อเท้าสองข้าง
แก้มก้นและขาอ่อนทั้งสองข้างค่ะ

บ้านเดิมเนี่ยอยู่อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่

เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้น ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ

ก็เลยพาน้องไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสพศิเกา
เพื่อจะดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงคนนี้
ถามน้องต้นข้าวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมทำไมมันถึงโดนหนักถึงเป็นหนักกันขนาดนี้

ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเคยขอเงินพ่อเลี้ยงไปซื้อขนม

พอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละค่ะ
พ่อเลี้ยงเอาโซ่มาล่ามที่ข้อเท้าเลย
แล้วเอาไม้ไผ่ผ่าซีกอะค่ะ

น้องก็ร้องด้วยความเจ็บปวด

ตีจนไม้หักจนตีต่อไม่ได้ค่ะ

แต่แม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร

ก่อนหน้านี้เคยโดนตีมาหลายครั้งแล้วค่ะ

ตอนนี้ไม่อยากกลับบ้านแล้วกลัว
ก็เลยออกมาเก็บเสื้อผ้าหนีออกมาอยู่กับญาติ

จะไม่ยอมให้น้องกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงรายนี้อีก

ครั้งนี้ถูกตีรุนแรงจนญาติเห็นพาไปหาหมอ

จากบาดแผลตามร่างกายแล้วเนี่ย
ต้องส่งน้องไปฟื้นฟูเรื่องสภาพจิตใจด้วยนะ
แล้วคดีความเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไป

ไปทางพันธ์ตำรวจเอกสานิทพลเพชรผู้บังคับ
ผู้กำกับการสพศิเกานะคะ
ก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยได้รับแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทางตำรวจก็ส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสิเกา
คุณหมอก็ให้น้องนอนพักดูอาการหนึ่งคืน
หลังจากนี้ถ้าบาดแผลตามร่างกาย

จะได้ออกหมายจับพ่อเลี้ยงรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

คุณผู้ชมคิดดูตีแรงขนาดไหนจนเนื้อตัวแตกขนาดนั้น

ทำมายาวนานเหมือนกันนะครับ